ส่วนอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้หลายคนก็ให้ความสนใจเยอะมากเลย
สำหรับนักแสดงสาวเอมมี่แอมมาเรียจาคอป

ก็คือเธอถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำนะคะ
เนื่องจากว่าศาลมีคำสั่งยกฟ้อง
ข้อหาครอบครองและค้ายาเสพติดเมื่อวานนี้เลย

เธอก็เลยออกมาแถลงข่าวพร้อมกับครอบครัวแล้วก็ทนายความส่วนตัว
โดยเธอบอกว่ายอมรับผิดในข้อหาเสพยา
แต่ยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเธอไม่ได้ค้ายานะ
พร้อมกับเล่าถึงประสบการณ์สุดขมขื่น
กับการใช้ชีวิตในเรือนจำตลอด สิบเอ็ด เดือน

ก่อนที่เธอจะขอโทษครอบครัวที่ทำให้ต้องผิดหวังด้วยค่ะ
อะไรก็หนูคงอยากลองมั้งคะ
แต่ไม่ได้หนูแบบเหมือนที่บอกถ้าไม่มีหนูใครเอามาให้หนูแล้วหนูไม่ทำหนูมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ใช่ แสดงว่าเราก็โทษตัวเองเหมือนกัน
หนูโทษตัวหนูเองหนูโทษตัวหนูเองคนเดียวหนูเข้าไปหนูเจอคนมากมายเลยค่ะเจอคนแบบทุกแบบทุกอย่างมีทั้งมีมีเป็นมีหลายอย่างมี
เป็นโรคมีอะไรอยู่รวมกันหมดเลยค่ะก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะแรกๆหนูเข้าไป

ไม่ได้หนูก็ไหว้พระสวดมนต์
อย่างเดียวเลยค่ะ หนูขอโทษมามีนะที่ ที่มีทำตัวไม่ดีขอโทษนะมามีที่ทำให้มามีต้องลำบาก เอาแม่มาคุย
ขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะคะ โอเค
ก็ได้เห็นภาพไปแล้วนะเธอแถลงข่าวเมื่อช่วงสายของวันนี้นี่เองนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้เธอบอกว่าเธอมีแพลนที่จะทำงานเพื่อสังคม
ด้วยการถ่ายทอดข้อผิดพลาดในชีวิตตัวเอง
โครงการที่สำนักงานทนายความจัดขึ้น
แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกับครอบครัวที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
โดยตอนนี้ก็ยังไม่มีแพลนเกี่ยวกับงานในวงการบันเทิงใดทั้งสิ้นเลยนะคะ
ซึ่งในโซเชียลเองก็มีนักแสดงเด็กอย่างน้องลีวาย
น้องลีวายเนี่ยโพสต์รูปยินดีต้อนรับการกลับมาของพี่เอมมี่นะคะ

ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือนักแสดงหนุ่มบูมจิรัฐพิสิทธิ์
แล้วก็พี่ชายธนสิทธิ์จาระวิจิตร
วันนี้ก็ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปราม
เพื่อรับข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในคดีร่วมกันช่อกงเงินบิตคอยน์นั่นเอง
โดยนักแสดงหนุ่มคนนี้ก็ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้นเลยบอกว่า
คือเธอพูดถึงเขาพูดถึงพี่ชายของเขานี่แหละว่า
พี่ชายคนโตที่ยังหลบหนีอยู่ตอนนี้บอกว่าไม่ได้ติดต่อกันเลย
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่อยู่ที่ไหน
ซึ่งบูมก็ปฏิเสธมาโดยตลอดว่า
เขาไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการกระทำดังกล่าวของพี่เลย
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยยังคงยืนยันว่ามีพยานมีหลักฐานมากเพียงพอนะ
ที่จะแจ้งข้อหาร่วมกันช่อกงเพิ่มเติมกับบูมได้นะคะ

ของบูมเนี่ยก็ยังเหลือพี่ชายคนโตอีกหนึ่งคน
ที่ทางเจ้าหน้าที่เขากำลังตามอยู่
สำหรับใครที่เป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งร้องเรียนกันได้
ถูกต้องคือทางบูมเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยันว่าเขามีพยานหลักฐานพร้อม
ที่จะเอาผิดได้นะคะเดี๋ยวต้องรอผลสรุป
ทางกฎหมายอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม